ทุกผู้ชมครับเรื่องของการตั้งวงดื่มเหล้า
แล้วก็เอาปืนไปเล่นเอาปืนไปลอง
ก็เรียบร้อยฮะเมื่อคืนนี้

โดนเพื่อนกระสุนเจาะอกตายไปคนหนึ่ง

ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับทุกผู้ชมครับ

คนที่มาช่วยเตรียมงานต่าง
เขาก็ซื้อเหล้ายาปลาปลิ้งมาให้
เห็นไหมฮะเรียบร้อยเลยฮะทีนี้บ้านพัก
ที่หมู่บ้านหินไก่เขียตะบนทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
นะครับประมาณตีสองนะครับคืนที่ผ่านมา หลังได้รับแจ้งเหตุสพเขาบางแกรกก็มาตรวจสอบนะครับ
คนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ชื่อนายสัญชัยนะฮะหรือว่าในเบี้ยวอายุสามสิบแปดปี
ส่วนมือยิงเนี่ยนะฮะชื่อนายเกรียงศักดิ์กุสุโมดอายุสามสิบห้าปี
ทั้งคู่เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละเจ้าของบ้านชื่อนางเดือน
เธอบอกว่าบ้านเธอเนี่ยนี่ฮะป้าเดือนป้าเดือนนะป้าเดือนบอกกำลังเตรียมงานอยู่
จะทำบุญครบห้าสิบวันที่สามีตาย
ความจริงเนี่ยวันทำบุญคือวันนี้เนี่ยเช้าวันนี้เนี่ยนะฮะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาญาติญาติก็มาช่วยกันนะฮะ
เตรียมจัดการจัดงานกันนะครับ
แล้วก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันจนถึงดึก

ก็เหลือแต่กลุ่มคนเจ็บคนตายเนี่ยนะฮะ
อยู่กันสี่คนยังนั่งดื่มเหล้ากันต่อ
เดือนแกบอกแกก็เห็นว่าดึกมากแล้วนะ

เพราะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วก็เสียงดังเอะอะโวยวาย
ป้าแกบอกนี่ไม่คิดเลยนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
กลุ่มสี่คนนี้มาช่วยเตรียมงานเนี่ย
ป้าก็เออเห็นเขามีน้ำใจ

ด้วยการให้เงินไปซื้อเหล้ามาดื่มกัน
เดี๋ยวตอนเช้าก็จะถึงงานจะได้ช่วยกันต่อใช่ไหม

กลายเป็นว่าตีสองเกิดเหตุซะแล้ว

ฉันเนี่ยมันก่อนให้ตะตังไปซื้อ ซื้อมาสามกลมแล้วก็ไอ้โซดาถาด อ๋อครับผม
ครับผม มีงานร้อยวันเอ้ห้า แล้วจะทำของวันเนี้ย ทำของ เอ้ยมันก็มากินกันบ่อยนะ อ๋อเตรียมทำของ อะไรกันไหมยาย
ส่วนคนที่เอาปืนมาแล้วปืนลั่นใส่เพื่อนเนี่ยนะครับตามที่เขาบอกนะฮะ
คือนายเกรียงศักดิ์ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
นี่ฮะนี่เช้าวันนี้แล้วนะครับ
เกรียงศักดิ์นะเขาก็รอมอบตัวกับตำรวจตั้งแต่เมื่อคืนในที่เกิดเหตุ
ทะเบียนครบนะครับแต่ยังไม่ได้โอนชื่อเป็นชื่อตัวเขา
มีกระสุนคาแมกกาซีนอยู่เก้านัด ตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
ที่สพเขาบางแกรก เกรียงศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับ
เขายอมรับว่าเขาก่อเหตุจริง เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเนี่ยเขามาช่วยงาน
ที่บ้านป้าเดือนนะจัดเตรียมสถานที่ แล้วนั่งดื่มเหล้าต่อกับเพื่อน
รวมทั้งในเบี้ยวผู้ตายด้วย ซึ่งก็คือเพื่อนกันหมด
ดื่มเหล้าด้วยกันเป็นปกติอยู่แล้ว จนช่วงดึกเนี่ยเหล้ามันหมด
เกรียงศักดิ์บอกผมเนี่ยกลับไปเอาเหล้าที่บ้านมาเพิ่ม
แล้วรอบนี้ไม่ได้กลับไปเอาแค่เหล้าไหนก็ไหนหยิบปืนมาด้วย
เป็นปืนที่เพิ่งซื้อมาใหม่แต่ยังไม่ได้โอนชื่อนะ
ก็มานั่งดื่มกันต่ออย่างสนุกสนานทีนี้พอเมาได้ที่
เกรียงศักดิ์บอกผมก็เลยหยิบปืนออกมาโชว์บอกจะขอลองปืนหน่อย
มีเพื่อนคนหนึ่งห้ามเอาไว้บอกเอ้ยไม่เอาไม่เอามันดึกมากแล้ว
มายงมายิงแถวนี้ ก็เลยกะว่าเออจะเอาปืนเนี่ยเก็บ
จังหวะจะเก็บปืนเนี่ยฮะเขาบอกเขากำลังจะเคลียร์ปืน
จะเอาแมกกาซีนออกจากปืน มันมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงไง
ปืนมันลั่นออกมาฮะ ออกมานัดนึงเนี่ยกระสุนโอ้โหพุ่งตรงเข้าเจาะอก
ในเบี้ยวเลยนะฮะที่นั่งอยู่ตรงข้ามในเกรียงศักดิ์นะครับ
โอ้โหเนี่ยทุกผู้ชมครับเขาบอกตอนนั้นเนี่ยเบี้ยวถูก
ยิงเข้าไปกระสุนเจาะอกเนี่ยล้มตกเก้าอี้ลงไปเขาก็รีบเข้าไปดูกัน
งเหตุนะฮะให้กู้ภัยมารับนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเบี้ยวเสียชีวิต ในเกรียงศักดิ์เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เจตนาจริงๆครับ เสียใจไหมน้อง นะครับ แต่ปืนมันลั่นใช่ไหม แย่งตอนระหว่างที่แย่งปืนอยู่ ครับผม
แย่งกับใครอยู่ น่าจะไอ้ ไอ้ปุ้ยปุ้ยครับ ปุ้ยเหรอ?
แต่ปืนนี้ลั่นไปไปอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ

ก็คนเจ็บเขา ฟุบลงไปแล้วก็ บอกอะไรวะอะไรวะ
โดนวะโดนวะโดนวะครับแล้วก็พากันมาโรงพยาบาลนะครับ
ก็พาส่งโรงพยาบาลเลยใช่ไหม ตำรวจสพเขาบางแกรกนะครับ
แจ้งข้อหาในเกรียงศักดิ์ก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ที่เหลือก็เป็นเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ วันนี้ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปชี้จุดต่าง
ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป คือเตือนแล้วเตือนอีกนะ อืม